เริ่มกันที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนนะคะก็ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพนะคะ
ที่แต่เดิมทีแรกจะแข่งขันกันในช่วงปลายปีนี้จะไปแข่งขันกันในปีหน้านะคะช่วงเดือนเมษายนค่ะ
เดิมทีค่ะแผนการแข่งขันก็คือจะแข่งขันในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อย
แต่ด้วยมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้การแข่งขันจำเป็นจะต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ
เพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับทวนาเมนต์ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปต่อกันที่ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นะคะ ออกมาเปิดเผยโปรแกรมการแข่งขันในเลกที่สองค่ะ
โดยจะกลับมาแข่งขันในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ แล้วก็จะแข่งขันกัน หก นัด ไปสิ้นสุดวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน
จากนั้นจะให้พักทีมชาติเพื่อไปลุยศึกฟุตซอลไทยแลนด์ไฟท์ สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน
แล้วก็ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ที่คูเวตนะคะ สองถึงสิบสาม ธันวาคม
แล้วก็จะไปสิ้นสุดฤดูกาลในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ทั้งนี้การแข่งขันในเลกที่สองนะคะก็ยังคงใช้สนามกลางในการแข่งขันค่ะก็คือบางกอกอารีนาแล้วก็กีฬาเวทไทยญี่ปุ่นดินแดงเป็น
และก็จะเปิดให้แฟนกีฬาได้เข้าชมจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน คนค่ะ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกวันนี้มีสี่คู่ด้วยกันนะคะ